คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุเพลิงไหม้ในอู่ซ่อมรถหรูแถวบึงกลุ่มในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ขึ้นชื่อว่ารถหรูนะที่อู่ก็มีแต่รถหรูทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วเพลิงไหม้เนี่ยรถเบนส์ถูกไฟไหม้ไปสองคัน
ดูภาพฮะ นี่ไหม้หมดเลย
คำถามก็คือว่าแม่แล้วราคาของรถแต่ละคันเนี่ย
เห็นแล้วแบบเสียดายรถมูลค่าความเสียหายมันเท่าไหร่กันเนี่ย
นี่เป็นช่วงที่กู้ภัยมาฉีดน้ำสกัดเพลิงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ครับ
อู่ซ่อมรถหรูแถวนวมินฮะ ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ นาทีได้

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามีรถพังเสียหายสี่คันด้วยกัน
คือเจ้าหน้าที่บอกว่านี่เคราะห์ดีมากันทันนะ
ได้รับแจ้งแล้วมาฉีดน้ำสกัดเพลิงกันทันนะ
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าโอ้โหมีอีกตั้งหลายคัน
ถ้าวอดหมดเนี่ยมูลค่าความเสียหายคงจะมากมายกว่านี้แน่
ตอนนี้ก็ประเมินว่าหลายล้านบาทนะครับเป็นรถหรูทั้งนั้นเลยนะครับ
คาดว่าคงมีเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
แต่แถวนี้ไม่มีการต่อกระแสไฟฟ้ากับตัวบ้านนะ
ไฟมันไหม้ที่รถก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตรงไหนอะไรยังไง

ผู้ที่ดูแลอู่รถคันแห่งนี้นะครับ
ชื่อว่าคุณสุภาชัยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัด
แล้วมีเพื่อนเนี่ยขับรถผ่านอู
ควันแบบลอยมาเหมือนไฟไหม้เลยโทรมาบอก
ก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาดับไฟให้
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรคงต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
แต่ว่าทางเจ้าของรถทางอู่เขาบอกว่าเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกแล้วว่าเขารับผิดชอบความเสียหายทุกอย่างเพราะว่าทำประกันเอาไว้
กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาแล้วครับ
พอมาหลังจาก บริษัทประกันเขาส่ง พนักงานเคลมของเขามาครับ
แต่ว่าผลความเสียหายทั้งหมดเนี่ยต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยของกรมตำรวจเขาชี้
ทางอู่จะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่าง ในทรัพย์สินของลูกค้าครับ

เพราะว่าอุบัติเหตุมันก็ไม่อยากมีใครใครก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ